เพราะว่าที่ร้านนี้ก็มีตำนานมายาวนานกว่า สามสิบ ปีเหมือนกัน
นี่เลย ก๋วยเตี๋ยวโขไทย
มันมีเอกลักษณ์นะคุณผู้ชมค่ะไปดูก่อนนี่

ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแอ๋วอยู่ที่ตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ก็เป็นของนางแอ๋วอโนดาต
แอ๋วเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดขายมากว่าสามสิบปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยที่เป็นสาวไปทำงานที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวในตลาดอำเภอศรีสำโรงนี่แหละ
แล้วก็ตัดสินใจมาเปิดร้านของตัวเองจนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ
ส่วนสูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือน้ำซุปต้องหวานกลมแล้วก็จะต้องร้อนด้วย
น้ำซุปเนี่ยสดร้อนนะคุณได้อรรถรสนะคะ
ส่วนเนื้อหมูก็จะต้องเป็นเนื้อหมูต้มแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ
น้ำมันกระเทียมเจียวถั่วป่นต้องสดใหม่ค่ะ

ใช่เลยนะคะเป็นสูตรของก๋วยเตี๋ยวจะต้องมีของพวกนี้ที่สดใหม่
เมนูที่ทุกคนจะต้องสั่งก็คือบะหมี่หมูแห้งและบะหมี่หมูต้มยำค่ะคุณผู้ชม
ก็ต้องเป็นบะหมี่หมูแห้งแบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไทย

จะเป็นของแท้ถูกต้องเลยนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะป้าแอ๋วก็ยังมีเมนูอื่นด้วยนะคะ
อย่างเช่นเกี้ยวกรอบผัดไทย
แล้วก็สูตรเด็ดเคล็ดลับของน้ำผัดไทยก็คือมีการปรุงเป็นแบบฉบับของตัวเองไม่เหมือนที่อื่น

เลยได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้นะคะคุณผู้ชม
นี่โชว์ให้ดูเลยหน้าตาเป็นแบบนี้เอง
นี่ร้านเนี่ยดูเป็นแบบบ้านนะ

ชาตินี่โอ้โหเทียบเท่าพัฒนาคารได้เลย
ไม่ธรรมดาแน่นอนใครกินแล้วต้องติดอกติดใจ
โดยเฉพาะราคาค่ะ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น

ถูกมากเลยใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะไปลองกินก๋วยเตี๋ยวสูตรสุโขทัย

ตำนานกว่า สามสิบ ปีเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะคะ
โทรไปได้ไปสั่งได้เลยจองโต๊ะเอาไว้เลยนะ
ขายดิบขายดีแล้วก็เป็นรสชาติแบบ
เนี่ยนะ อาหารอร่อยเขาเยอะ ดั้งเดิม
แล้วก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย

แต่ว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีความอร่อยที่มันแตกต่างกันออกไป
ก็เป็นสูตรโบราณด้วยนะเป็นร้านตำนาน
ส่วนใหญ่จะเปิดมานานแล้วหลายเกินสิบปีคุณ

ในหลายร้านนะที่สุโขทัยมีก๋วยเตี๋ยวเจ๊แฮ
อร่อยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยตะปุ้ย

คุณพ่อผมเป็นคนสุโขทัยอันนี้จริงคุณพ่อผมเป็นคนสุโขทัย

ก็เลยรู้ ใช่ใช่ ก็คือทานมาตั้งแต่